คุณผู้ชมครับไปดูข่าวที่โปรยเอาไว้ฮะ
คุณพ่อเนี่ยนะพาลูกขออภัยหกเดือน
เดือนเนี่ยไข้สูง สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเซลเซียสสูงนะ
สูงมากจะชักแล้วนะนะฮะ
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแม่แตงแต่ไปสักตีสามได้
ไปถึงปั๊บไม่เจอคุณหมอมีเจ้าหน้าที่ออกมาถามว่า
ที่บ้านมียาลดไข้ไหมกลับไปให้ลูกกินยาลดไข้ก่อนหมอมาแปดโมง
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่แตงอยู่ไม่ได้แล้วครับสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วฮะ
เนาะรอบแรกมาสามสิบแปดวัดไข้ยังแบบวัดเลย รอหมอถึงแปดโมงครับ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็น พ่อ นะฮะ พามาหาหมอที่โรงพยาบาลแม่แตงตีตีห้า ก็ รอบแรกมา สามหนึ่งแปด วัด ค่ายังบ่วัดเลย รอหมอ
ตีห้าของวันที่สองเมษายนแต่ไม่เจอหมอครับไม่มีหมอมาดูนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกมาหาหมออีกทีแปดโมงนะโดยในคลิปนี้นายก้าวหน้าโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ
ซึ่งในคลิปเขาบอกว่าตอนนั้นลูกชายของเขาเนี่ยไข้สูงเท่าไหร่ สามสิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส
ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์มาดูเลยนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับครอบครัวพาน้องเอ็มน้องเอ็มเป็นนามสมมุตินะ
เด็กชายอายุหกเดือนที่ผมบอกนี่แหละครับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่กะ
ตะบนแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
น้องเอ็มก็ไข้ยังสูงอยู่นะน้องเอ็มนา สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสครับ
แล้วก็ติด เชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย อ้าว ผลเป็นบวก เอาน้อง มาอยู่ที่ศาลานะครับ
คนในบ้านทั้งหมดหก คนแม่พี่ ชาย แล้วก็ปู่บวกด้วยเหมือนกัน โดน เอที เค มาครับ โดน ซุปครับ
แต่ตัวนายก้าวหน้ากับคุณย่ายังเป็นลบอยู่นะฮะ
ขณะนี้โรงพยาบาลประสานเจ้าหน้าที่นะฮะว่าให้ทั้งหมดจะไปรักษาตัวที่ไหนดี
นายแพทย์ถิติการณปั่นท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่แตง
ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์บอกว่าโรงพยาบาลไม่ ได้นิ่ง นอนใจ นะครับแล้วก็ลูกผมนะครับ ผู้ ช่วยบ้านเต็มหมู่หก
ถึงเหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะมีการประชุมคณะกรรมการโรงพยาบาล
เพื่อตรวจสอบข้อที่จริงเพื่อพัฒนาปรับปรุงการให้บริการ
ทั้งนี้ปกติแล้วโรงพยาบาลจะต้องมีแพทย์เวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนข้อมูลที่ครอบครัวผู้ป่วยระบุนะครับก็จะต้องมาตรวจสอบ
แล้วก็ไปพูดคุยสอบถามกับทางครอบครัวของผู้ป่วยท่านนี้อีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องตรวจสอบให้ได้ตอบคำถามให้ได้นะคะว่าแล้วแพทย์เวรไปไหน
ทำไมไม่ประจำอยู่นะคะ